กลับมาในช่วงนี้นะครับน้องใบตองที่แต่งตัวเป็นวนิดา ค่ะ

ไว้เล็บยาว เกี่ยวไหม?

ถ้าไว้เล็บยาว นี่ฟ้อนเล็บเหรอ

ค่ะเพราะว่านุ่มใหญ่เพื่อชีวิตท่านนี้นะคะ

เขาไว้เล็บยาวมานานเจ็ดปีแล้ว
และที่สำคัญเล็บเขาเนี่ยยาวประมาณยี่สิบเมตรแล้วอะคุณ

ยาวมากคือมันคงจะไม่ยาวขนาดนี้มันม้วน

แต่ว่าวัดได้เนี่ยน่าจะยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรแล้วนะคะ

เขากะว่าจะไว้เล็บยาวไปจนกว่าตัวเนี่ยจะตายไปพร้อมกับเล็บเลย
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดหาเรื่องวันนี้ค่ะ
ที่เห็นเล็บมือยาวเฟ้ยขนาดนี้
เพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้นะคะ
นี่ไม่ใช่ความผิดปกติของร่างกายแต่อย่างใด
แต่เป็นความตั้งใจล้วนของนายลีจันท
ลีอวนพิมพ์อายุ ห้าสิบสอง ปีคนนี้
เป็นชาวบ้านหนองไผ่ตำบลดงมะไฟจังหวัดสกลนคร
ที่ไว้เล็บมือขวานานถึงเจ็ดปี
จนขณะนี้เล็บงอกออกมายาวกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร
เหลือก็แต่นิ้วชี้อย่างที่เห็นเอาไว้ใช้งานค่ะ
ด้วยความสงสัยว่าเหตุใดทำไมถึงได้ไว้เล็บยาวขนาดนี้
พี่แกบอกว่าโอ้ไม่มีอะไรมาก
แค่อยากรู้ว่าเล็บตัวเองจะ ยาวได้ มาก ขนาดไหน เป้า สเกน เนาะ ไปตามลม
อีกทั้งจะได้สอดคล้องกับสไตล์การแต่งตัวเพื่อชีวิต
ที่ชอบไว้ผมไว้หนวดยาวๆเลยไว้เล็บให้ยาวไปด้วยเลยแล้วกัน
เห็นเล็บยาวแบบนี้บอกเลยไม่มีผลอะไรกับการใช้ชีวิต
เพราะสามารถทำงานทั่วไปได้ตามปกติ
ทั้งทำนาทำสวนผ่าฟืนขนข้าวขึ้นยุ้งฉาง
โดยที่เล็บไม่หักสักนิดนะจ๊ะ
นอกจากนี้ยังสามารถเย็บปักถักร้อยออกแบบเสื้อและกางเกง

เอาไว้ใส่ยามเทศกาลงานบุญต่างได้ด้วย
ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะมองว่าพี่ลีจันสติไม่สมประกอบ

อย่าตัดสินกันแค่ภายนอกหรือการแต่งตัว
เห็นแบบนี้มีเงินเก็บมากพอสมควรนะคะ
ที่สำคัญไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
นอกจากนี้ยังคิดเอาไว้ด้วยว่าจะนำเล็บยาวไปโชว์ตามงานวัด
เพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองยามแก่เท่า
เพราะตั้งใจไว้ว่าจะไม่ตัดเล็บมือผมรวมไปถึงหนวดเครา
จนกระทั่งถึงวันสิ้นลมหายใจ
เมื่อสักครู่เนี่ยมีคุณผู้ชมไลน์มาถามเราด้วย
เคยไว้เล็บยาวสุดเท่าไหร่น้องใบตองนี่ต้องถามสาว

เดี๋ยวพาไปทานอาหารป่ากันดีกว่าในช่วงนี้
โอ้โหทานอาหารป่าไม่ได้มีแต่ต้นไม้ใบย่าคุณผู้ชมครับ

อ๋ออันนี้ชอบแล้วก็ด้วงมะพร้าวหรือ

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับที่จังหวัดลำพูน

ด้วงเหรอคะ นี่คือด้วงมะพร้าวตัวอวบอ้วน

ใจ ครับ ขาวอวบเลยล่ะ
ทีเดียวเพราะว่าจะหาซื้อกินได้ในช่วงหน้าร้อนเท่านั้น
เขาบอกว่าที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยก็สนุนราคา
อย่างที่เห็นนะครับขายกันสดขีดละห้าสิบบาท

นั่นก็คือด้วงมะพร้าวเป็นที่นิยมมากนะครับ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีที่เห็นนี่แหละครับโอ้โหไข่มดแดง
แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายเลยทีเดียว
แล้วก็ที่บอกว่าเจ้าด้วงมะพร้าวเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
โอ้โหเขาบอกว่าเพียบเลยต้มแจ่วทอดผัดปิ้งย่างยำ
ทำได้หมดอันนี้อึงอึงอ่าง นะมีเพียบหมดภายในตลาดทาดอยแก้ว อันนี้ไม่ใช่ด้วงนะ เอ้ย
เมนูป่าสุดฮิตทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักหวานปลาไข่มดแดง
วางขายกันเพียบเลยนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับ
ผลผลิตออกมาเยอะแล้วก็เป็นที่นิยมของตลาด
ผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็แวะมาซื้อกันแน่นตลาดเลยครับ
ตลาดแห่งนี้มีของป่าขายกันเกือบทุกร้าน
ซึ่งของป่าอีกอย่างหนึ่งที่ขายดีก็คืออึงอ่างที่น้องใบตองเห็นไปเมื่อสักครู่
นอนแบร์แผ่อยู่ตรงไอ้เตาปิ้งย่าง มันหนาวมั้งคุณ
ผิงไฟรอ สงสัยอึ่งอ่างที่นั่นเขาเรียกอีกอย่างว่าอึ่ง อึ่ง เคราอึ่ง เคร่า
อ่า อึ่งเคร่าจะมีขายเฉพาะในช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะครับ
ขายกันในราคากิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทแต่ก็มีแบบแบ่งใส่ถุงนะ
ถุงละครึ่งกิโลกรัมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับอึ่งเคร่าเนี่ยอาจจะเป็นเมนูที่ดูแปลก
แต่สำหรับคนเหนือเขาบอกว่าโดยเฉพาะชาวจังหวัดลำพูน
จะนำไปปรุงอาหารทั้งปิ้งย่างต้มทำแกงรสชาติอร่อยเลยทีเดียว
ตลาดบ้านทาดอยแก้วอำเภอบ้านทาจังหวัดลำพูน
เป็นที่รู้จักกันดีนะครับเพราะว่าขายของป่าหลากหลายเมนู
และได้รับความนิยมจากนักเปิบพิษดาร
และผู้ที่ชื่นชอบอาหารป่าจากธรรมชาติ
ตลาดแห่งนี้เปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
ไปซื้อหากันได้ใครที่อยากจะลิ้มลองอาหารป่าแปลกแบบนี้นะครับ
เป็นตลาดที่เปิดยาวมากนะแปดโมงถึงหกโมงใช่ไหม ครับ
ปกติแล้วตลาดเขาจะเป็นตลาดเช้าตลาดเย็น
ก็ลองไปหากันดูได้นะคะในช่วงหน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้
ก็จะมีอาหารป่าหายากแบบนี้ออกมาขายค่อนข้างเยอะหน่อย
ลองเลือกกันดูแต่ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วแต่ละกันกินตามฐานะกันไป
แต่จะชอบเอาล่ะในช่วงนี้เป็นช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์น้องใบตอง
คือวันก่อนเนี่ยดิฉันไปเดินร้านหนังสือแล้วดิฉันก็ไปเจอว่า
ในร้านหนังสือเนี่ยคุณค่ะคุณผู้ชมคุณชนะอาจจะยังไม่รู้
เดี๋ยวนี้ในร้านหนังสือเขามีเมล็ดพันธุ์แบบพืชผักสวนครัวขาย
โอ้โหไม่ใช่มีเฉพาะหนังสือ มีดอกไม้ขายด้วยแต่เป็นดอกไม้กระป๋อง
ไม่ได้มีเฉพาะหนังสือที่เขาใช้ในการสอนปลูกอะไรพวกนี้
เดี๋ยวนี้มีมาเป็นแบบเมล็ดพันธุ์ขายเลยเดี๋ยวพาไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
แล้วซื้อแล้วจะปลูกเป็นหรือเปล่าทำยากหรือเปล่าง่ายหรือเปล่ายังไง
ติดตามกันเลยในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ค่ะ
สแควร์ค่ะ แต่ว่าเลือกไปเลือกมาเนี่ยมาสะดุดตาตรงนี้ค่ะ นี่คือชุดสนุกปลูกผักสวนครัวค่ะ

เขย่าดูก่อนนะคะว่ามีเสียงตอบออกมาไหม
ไม่มีค่ะ เลือกยังไงล่ะเนี่ย
นี่ก็มี บำรุงสายตา ผักสลัดต้นอ่อน
บำรุงสมองบำรุงร่างกาย

ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงกลับไปปลูกที่บ้านดีค่ะ
ตอนนี้สนใจแล้วอยากจะปลูกผักทานเองดูแล้ว
โอเคครับผมของเราก็จะมีเป็นชุดสำหรับปลูกผักเลย
เดี๋ยวตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นชุดตัวนี้เลยอ่า
เป็นชุดปลูกผักใช่แล้วครับ คือชุด
ทั้งข้างในก็จะมีผักอยู่สามชนิด นะครับ ค่ะ
ก็จะมีเป็นทานตะวันงอกนะฮะ โตเมียว แล้วก็อัลฟาค่ะ ค่ะ

ครับยัง ต้องปลูกก่อนนะฮะ ต้องปลูก
ก็คือดูแลประมาณ เจ็ด วันแต่ละตัวใช้เวลา เจ็ด วัน อ๋อ

อย่างตัวอย่างตัวนี้นี่คือ ตัวของทานตะวันงอกนะครับ ค่ะ
ก็จะเป็น ทานตะวันงอก อันนี้อายุประมาณสี่วัน นี่คือทานตะวัน งอก

ประมาณนี้เลยครับ อีก สามวันก็สามารถเก็บทานได้เลย นะครับ แล้ว อ๋อ
แล้วเรามีวิธีการดูแลยังไงบ้างอะคะ
บางคนบอกว่าซื้อไปปลูกแล้วมันจะขึ้นไหม อ๋อ
ตัวนี้คือเป็นการปลูกที่ไม่ยากเลย
คือเรามีเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราสามารถปลูกลงใน
ในนี้จะมีดิน สำหรับพร้อมพร้อมปลูกอยู่ แล้ว อ๋ อ
ก็คือถ้าเป็นเซตนี้จะมีดินอยู่ในนี้เล นะครับ

ก็คือรดน้ำทุกๆทุกวัน วันละหนึ่ง ค่ะ

ใช่ครับ ข้างในนี้ไม่ต้องกังวลสำหรับลูกค้าที่ ที่ที่จะมาซื้อว่าปลูกยังไง ค่ะ
เรามีคู่มือปลูกเล่มเล็กๆอยู่ข้างใน ด้วย อ๋อมี
ด้วยอันนี้คือแบบที่เป็นสำเร็จรูปเลยก็คือเป็นกล่อง

นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะ มีชุดบำรุงร่างกายนะครับ ค่ะ

บำรุง สายตาแล้วก็บำรุงสมองแล้วก็ผัก สลัดต้นอ่อนนะ ครับแต่ ใช่ บำรุงสมองส่วนใหญ่จะเป็นผักใบนะครับเป็นอืม ค่ะ อ๋ออันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ บำรุง สมอง
ตากใบ ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะคะ ว่าจะซื้อ
ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นชุดสนุกปลูกผักสวนครัวนะคะเอาไปปลูกทานที่บ้านกันได้ด้วยค่ะ ครับลอง ดูนะครับคุณใบตองเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุดปลูกง่ายๆเลยสำหรับ ครอบครัวของเราปลูกได้เป็นงานอดิเรกได้เลยนะครับผมตรงนี้ค่ะ ได้เลยค่ะแต่ว่าทราบมาว่านอกจากชุดปลูกผักแล้วเนี่ยยังมีชุดปลูกดอกไม้ด้วยเหรอคะเป็นดอกไม้ กระป๋องเหรอคะค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วครับเป็นดอกไม้กระป๋องครับของเรา จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดเลย ก็มีความ
บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าดิฉันเนี่ยมีของมาฝากคุณชนะด้วย เป็นชุดบำรุงสมอง อะอะไรครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ อุตส่าห์ ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวดิฉันปลูกไว้ให้ก่อนแล้วก็ถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ยจะมาให้ทานบำรุงสมองกันหน่อย
โอ้ยแต่ผมชอบบำรุงสายตามากกว่าผักบุ้งนี่ดี
ได้ใช่ดีมากคุณ

บ้าเหรอเต่าที่ไหนใส่แว่นมันอาจจะทำเลสิกก็ได้

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าของกินมีอยู่เพียบเลยนะครับ
อย่าลืมมาติดตามกันช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ